มาดูกันต่อนะคะกับหนุ่มคนนี้ทำเอาแม่ยกตกอกตกใจค่ะ
เพราะว่าคุณเต๋าโพสินภูสินนะคะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเนี่ยค่ะ
โพสต์ภาพเอ็กซเรย์แผ่นฟิล์มอันนี้เลย นะคะ เล่านะคะว่าเจ้าตัวเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มตกบันไดที่บ้านค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
จนกระดูกก้นกบร้าวนะคะพอพูดติดตลกว่าเป็นเพราะว่าความซุ่มซ่ามของผมเองเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะหนุ่มเต๋าก็ได้มาร่วมงานอีเวนต์นะคะ
ก็เลยถือโอกาสนี้อัปเดตอาการนะคะว่าเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วค่ะ
ซึ่งทีแรกเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นกระดูกล้าวนะคุณผู้ชม
เพราะยังไปขึ้นคอนเสิร์ตใช้ชีวิตตามปกติค่ะแต่หลังเริ่มมีอาการเจ็บมากขึ้นค่ะ
ตัดสินใจไปหาคุณหมอนะคะซึ่งหลังจากนี้นะคะก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
งดกิจกรรมโลดโผนนะคะ คาดว่าจะหายเป็นปกติน่าจะใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งปีเลยล่ะค่ะ
จากที่ตกบันไดนะครับผมเมื่อประมาณสามอาทิตย์ที่แล้วครับตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ครับ
เจ็บตรงก้นกบครับก็คือเป็นกระดูกข้อสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเป็นเหมือนเป็นเอ็นแล้วครับผม
ซึ่งก็คือจะเจ็บเวลาเราจามเวลาเราไอเข้าใจเลยว่าคำว่าเจ็บไปถึงกระดูกมันเป็นยังไง
ประมาณห้าขั้นได้ครับซึ่งก็ไม่ใช่บันไดที่ไหนนะครับบันไดที่บ้านตัวเองครับผม
น่ากลัวครับคือหลังจากที่เราเอ็กซาเรย์แล้วก็เราก็ระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าคือก่อนหน้านั้นคือเราก็คิดว่ามันเป็นในส่วนของเส้นเอ็นไม่ได้เป็นถึงกระดูกอะครับ
ซึ่งซึ่งมันอาจจะแตกเราก็ต้องใช้วิธีการรักษาโดยการผ่าตัดก็ได้
แต่ว่านี่คือมันสามารถถ่ายเองได้มันร้าวครับคือร้าวแล้วก็แตกออกมาด้วย
แล้วก็โชคดีที่มันแตกตรงข้อที่เป็นข้อสุดท้ายถ้าดูจากในภาพนะครับ
มันก็เป็นข้อสุดท้ายก่อนก่อนที่จะเป็นเส้นเอ็นมันก็สามารถที่จะหายเองได้
คุณหมอก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรก็พยายามให้ยาที่เป็นแคลเซียมนะครับผม
เป็นกำลังใจให้เนาะหายไวนะคะรักษาสุขภาพด้วยละกันเนาะ